ในการปลูกข้าวชาวนาสมัยก่อนจะใช้วิธีการปลูกที่เรียกว่าการทำนาดำ คือการเพาะเมล็ดข้าวไว้ก่อนแล้ว จึงนำต้นกล้าไปปักดำในนา ซึ่งทำการไถแต่ละขั้นตอนแล้ว
นอกจากนี้ยังมีวิธีการปลูกข้าวด้วยการหว่าน ที่เรียกว่าการหว่านข้าวแห้ง ซึ่งมีวิธีที่ได้รับความนิยมในการหว่านข้าวแห้ง เช่น การหว่านน้ำตม เป็นวิธีการหว่านหลังจากที่ไถแปรและคราดแล้ว จะทำให้ได้ต้นข้าวที่งอกสม่ำ
เสมอ
สืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน